ข่าวนี้ก็น่าจะเรียกรอยยิ้ม

เฮ้ยแบบนี้มันมีด้วยเหรอ

ลูกมะละกอลูกมะละกอที่นี่
ใครจะไปเชื่อครับมันมีรูปร่างแปลกประหลาด
แล้วก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก

ที่ไหนอะ วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม ที่ไหนอะ

ที่นี่เขามีแต่อะไรแปลกนะคุณนะ
ไปดูกันหน่อยกับต้น มะละกอแปลกที่อยู่บริเวณสาราตะเคียนโบราณ ค่ะ
ภายในวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนะครับ
มองเผินมันก็ต้นมะละกอธรรมดา
แต่พอมองไปมองมาไอ้ลูกนี้แหละที่สร้างความฮือหายกับชาวบ้าน

รูปร่างลักษณะมันคล้ายกับดอกบัวน้องใบตอง
มันไม่เหมือนผลมะละกอลูกมะละกอทั่วไป
เห็นแบบนี้แล้วเฮ้ยตกใจชาวบ้านบอกไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็มาดู แล้วก็มากราบไหว้บูชากันเพียบเลย ค่ะ
ไปดูภาพบรรยากาศนะครับแล้วก็จะให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงนะฮะ
คือผู้สื่อข่าวของเราเห็นแบบนี้มีผ้าแดงพันเอาไว้ด้วยเนี่ย
ก็แปลกใจก็ต้องไปถามก็คือวัยยาวัชกรของวัดสว่างอารมณ์
คุณสารวุฒิเขาก็เล่าว่าต้นมะละกอต้นนี้
เป็นต้นมะละกอธรรมดาที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินี่แหละ
ไม่ได้ปลูกเอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแต่ประการใด
กะปลูกเอาไว้กิน ทีนี้ล่ะ ผลชุดแรกออกมาไม่เป็นไร
แต่ผลชุดต่อไปทำให้เหล่าบรรดา ประชาชนที่มีจิตศรัทธา
ต้องมายืนกราบไหว้บูชาแบบนี้
เพราะว่ามันออกมาเป็นลูกตูมเหมือนกับดอกบัวตูม
ไม่ได้มีลูกเดียวนะ มีหลายลูกอะ
มีสักสองสามลูกได้อะ ลองสังเกตดูสิ ค่ะ เออ
ก็จุดทูบบูชาไหว้กันตึ้ม
แล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้กันตรึม
แบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเอ้ายังไงซะ
ผมย้ำอีกแล้วก็ต้องย้ำกันอีกแล้ว
ก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมกันอีกแล้ว
ว่าข่าวแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เชื่อได้แต่ก็ต้องอยู่ในวิจารณญาณที่ถูกต้องของตัวเอง
ในเรื่องของความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์แบบนี้
มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตาหรือว่าพิสูจน์ได้ด้วยทางวิทยาศาสตร์
ใช่เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของความเชื่อล้วน
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แต่ที่วัดสว่างอารมณ์นี่มีเรื่องหือหา
ให้เราได้ติดตามกันตลอดเลยนะคุณ
เอาเป็นว่าถ้าไปที่วัดสว่างอารมณ์นะ
ผมอยากให้คุณมุ่งมั่นที่จะเข้าไปทำ

เรื่องของความเชื่อเรื่องของโชคลาภ
มันเป็นสิ่งที่อาจจะตามมาในภายหลังอยู่ที่บุญภาวาสนาทรง